สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนัทชายกิตโมกในรู้ก่อนร้อนหนาว
เรามีคำเตือนไปยังพี่น้องทางปากใต้ตลอดนะคะ
ให้ระวังฝนฟ้าขนองและคลื่นสูงค่ะ
ซึ่งเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัดปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรานะคะ
บริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นเราไปตรวจสอบกันค่ะว่าเรือประเภทไหน
ใหญ่ขนาดเท่าไหร่ทนคลื่นสูงได้ประมาณกี่เมตรค่ะ

เรือต้องมีขนาดยาวกว่าสามเมตรค่ะ

ในขณะที่ถ้าเกิดคลื่นสูงสองเมตร
ต้องเป็นเรือที่มีขนาดหกเมตรนะคะ
ถึงจะทยอยผ่านขึ้นสูงไปได้นะคะ

ถ้าคลื่นสูงสามเมตรเรือต้องยาวกว่าเก้าเมตรค่ะ

เรือต้องมีความยาวมากกว่า สิบสอง เมตรนะคะ

เพราะฉะนั้นชาวเรือพ่อแม่พี่น้องทางปากใต้

ส่วนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
ปรากฏภาพสายลุ้งสองสาย

ซึ่งชาวอังกฤษเชื่อว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
จะดีขึ้น และสายรุ้งนี้ปรากฏบนท้องฟ้า เหมือนเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ร่วมกันต่อสู้ในวิกฤตโควิดในครั้งนี้
ส่วนที่ประเทศไทยคุณผู้ชมยังคงต้องระมัดระวังล้างมือให้สะอาดรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้สวัสดีค่ะ